สุดล่าฟ้าเขียวดิฉันใช้คำนี้จริงนะ
มันเหมาะกับเหตุการณ์นี้มากเพราะอะไรรู้ไหม
ตำรวจเขาไปล่อซื้อยาบ้าแล้วคนร้ายไหวตัวทันค่ะ
ขับรถหนีข้ามสองจังหวัดเลยนะคุณผู้ชม
เป็นร้อยกิโลเท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะ
ท้ายที่สุดไปขโมยเรือชาวบ้าน
พายหนีคุณผู้ชมเนี่ยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสิคะ
ตำรวจกำลังตามล่ารถกระบะคือเป็นกระบะแต่งซิ่งอะค่ะ
หนีการจับกลุ่มคดียาเสพติดจากอายุทยานะ
คือตำรวจเขาใช้ถนนเส้นผนโยธิน
ถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าบางปะอินบางบัวทอง
แล้วก็ถนนสายสามสี่เจ็ดปทุมธานีบางปะหันนะคะ
ขับรถวนเวียนระหว่างรอยต่อปฐุมธานี

แต่ทีนี้ พอถูกปิดเส้นทางเนี่ย
เขาก็ขับรถเข้าไปในซอยวัดสาราแดงเหนือ
ที่ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอสามโคกที่ปฐุมธานีเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทิ้งรถไปขโมยเรือของชาวบ้าน
พายข้ามอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพญาเลยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยตำรวจก็ต้องทำไงอะ
ก็ต้องตามเนี่ยดูสิ โบกเรือให้ไปส่งฝั่งตรงข้ามเอ้ย นั่งเรือตามอีกเอ้า

แล้วเนี่ยคนร้ายเนี่ยนะคือเขามีเรือช่วยข้ามฝั่งไปก่อนแล้วไง
กำลังประสบเหตุเรือใกล้จมมีน้ำเข้าเรือ
แต่พอเหตุการณ์นี้ค่ะชุดสืบสวนอายุทยาเนี่ย

ซึ่งก็สามารถจับกลุ่มได้นะคะจับกลุ่มผู้หญิงได้คนหนึ่งแล้วก็ยกรถของคนร้าย
ตรวจค้นเพื่อขยายผลเครือข่ายของคนร้ายต่อไป อืม แม่ สุดล่า ฟ้าเขียว แหมก็ต้อง นั่งเรือ กันเลยแหละ โอ้โห สุดล่าฟ้า เขียว จริงๆนะโอ้โหฟ้านี่ฟ้าต้องยอมนะ